บอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครเป็นแฟนพันธ์แท้งานรำลึกแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เท่าบันเทิงไทยรัฐอีกแล้ว
เขามีกี่คืนนี่สตาร์ทตั้งแต่วันแรกยันคืนสุดท้ายนู่นยังมาไม่ถึงเราก็จะเล่าให้ไปเรื่อย
บรรยากาศเอามาฝากทุกวันคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คึกคักเหมือนเดิมนะคะเป็นคืนที่หกแล้วค่ะ
น้องการทัศนะเมื่อวานนี้แล้วก็นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวสุดฮอตยูกิไหทองคำค่ะไปขึ้นเวทีร้องเพลงครั้งแรก
แล้วบอกเลยคุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดนะเรื่องเลขเด็ดเนี่ยมีมาฝากกันอยู่แล้วนะคะ

เล นี่เราอะร้องแบบนี้แต่ไอที่เขาร้องเพราะๆอยู่บนเวทีนู้นนะคะนักร้องลูกทุ่งหมอลำ สาวคนสวยน้องยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำค่ะไปที่ แล้วก็สวย ด้วย อี หลาบ
แรกในชีวิตของน้องเลยแล้วก็เลือกเพลงเอกของแม่มาเลยนะคะ
นักร้องบ้านนอกเพลงนี้ยูกิเล่าให้ฟังว่าเป็นเพลงแรกที่ตั้งแต่เด็กเลย
ยูกิหัดร้องเพลงก็ใช้เพลงแม่พึ่งเพลงนี้ค่ะในการที่แบบฝึกร้องตั้งแต่เด็กก่อน
จะได้มาเป็นนักร้องเต็มตัวแบบทุกวันนี้ส่วนนี้หนุ่มสุดหล่อคนนี้พี่การทัศนะค่ะ
หลวงพ่อกลวยช่วยดนให้คนรักคนเมตตา ร่ายคาถาขุนแผนมาเลยนะฮะ
คาถาคุณแผนหลวงพ่อกลวยเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนหน้าเวทีด้วยค่ะปีนี้
พี่การของเราเนี่ยมาเป็นปีที่สองแล้วนะจ๊ะก็มาขึ้นเวทีงานรำลึกการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวง
นาทีนี้มีหรือจะพลาดค่ะว่าแล้วก็ตรงไปเลยหน้ารูปแม่พึ่งข้างเวที
ขอพรแม่ก่อนขอให้โชคให้ลาบกับแฟนเพลงด้วยแล้วก็ล้วงหายหยิบลูกปิงปองสักกันหน่อย

วันที่หนึ่งก่อน เออถ้าหนึ่งนี่ก็ข่าวใหญ่เลยเด้อ
จากน้องการกับน้องยูกิศิลปินที่มาขึ้นเวทีเมื่อคืนนี้
ขอใช้คำนี้เลยโอ๊ยมวลคักอุ้ยนั่นแม่พึ่งหรือเปล่า
มาเต็มที่เลยหน้าเวทีบอกเลยว่าแฟนเพลงก็ไม่ธรรมดาค่ะ
จับจองพื้นที่โชว์สเต็ปกันอย่างสนุกสนานเลย
ศิลปินที่มาเมื่อคืนนี้น้องแนนซี่ท็อปไลน์อย่างนี้นะคะ
รวมไปถึงน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์หนูไม่รู้ ว่ามีแฟน
มาดแมนสุดเชียบเนียบนิ่งนี่เขาร้องเพลงนี้นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศคึกคลื้นขนาดไหนดูแม่หน้าเวทีกันได้เลย
แต่ละคนไฟแลบเลยนี่เป็นยังไงเขาสนุกสนานกันเต็มที่คุณผู้ชมนะ
อะไหนไปวัดทัพกระดานแล้วอย่าออกง่ายค่ะกำลังมันเลยนะ
ก่อนจะเลี้ยวออกจากสุพรรณบุรีน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทย

ล้วงสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปกราบหุ่นแม่พึ่งหุ่นที่สิบสาม
ล้วงหายมาฝากด้วยนะคะเลขจากน้องโบที่ได้ก็คือ
ห้าหกเจ็ดอุ๊ยอะไรไหม เลขเดียวกันกับการทัศนะไง เลขเรียงไง
การเนี่ยมันลูกแรกเป็นเลขศูนย์นะตอนแรก
มองดีเจ๊หัวมันอยู่ข้างหลังมันหงายหลังไปนิดนึง
แต่จริงแล้วมันคือเลขห้าหกเจ็ดเลขมันเรียงกันนะ

ของพี่การทัศนะคือหกเจ็ดหกนะคะของพี่โบซุปเปอร์วาเลนไทน์
โอ้โหเลขเยอะขนาดนี้บอกเลยว่าเราจะรวยกัน
แปะแปะ